คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะมาก
เด็กวัยสี่ขวบที่เดินอยู่ริมถนนปากซอยรามคำแหง แปดสิบสามทับห้า
เดินอยู่กับแม่แม่ก็เดินนำไปนิดนึงเด็กตามอยู่ข้างหลัง
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเดินสวนไปแล้วก็เตะไปที่เด็ก
เด็กล้มโอ้โหร้องไห้ใหญ่เนี่ย ครับ
เนี่ย แล้วทีมข่าวเราก็ไปเจอ กับน้องไป ถาม น้องไม่มันก็เดินมา นี่นะมัน
น้องก็บอกว่าผีบ้ามาทำร้ายน้อง น้องเรียกว่าผีบ้า
ครับ คือเด็กอะเนาะเขาก็ใส จับผีบ้าคนนี้ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจเนี่ยจับได้แล้วค่ะชื่อว่าบังรูนหรือในรูนนะคะ
ก็จับกลุ่มตัวได้ที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเซาค่ะ
คือต้องถามเลยว่าตกลงเป็นคนบ้าไหม วิกลจริตไหมอืม
เนี่ยคนนี้เลยคุณผู้ชม คือตำรวจเขาบอกว่าเขาก็จำชื่อตัวเองได้นะ ครับ
ผู้ชายคนนี้แต่พอถามไปถามมา พูดจาวกไปวนมาตลอดเลยค่ะ
เหมือนพูดจางงงอะพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สถานีตำรวจนครบานหัวหมากนะคะ
คือรอให้พ่อมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้เนี่ยก็สอบปากคำกันอยู่ด้วย
ตำรวจนครบานหัวหมากเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านเขาช่วยดูว่าเนี่ยเพราะเราก็มีการประชาสัมพันธ์ไปว่า
ถ้าเจอผู้ชายคนหน้าตาแบบนี้นะให้แจ้งตำรวจนะนะคะ
แล้วก็มีชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมประกาศให้รางวัลคนที่
แจ้งเบาะแสจนจับกลุ่มได้ด้วยชาวบ้านเขาก็เลยจำได้
คนนี้แน่ที่เห็นในคลิปก็เลยไปบอกตำรวจ
ตำรวจไปจับได้ที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเศร้า
นำตัวไปสอนอหัวหมากพันธุ์ตำรวจเอกมานพ
น่วมลิบวงรองผู้กำกับการตำรวจนครบาลสี่
บอกว่าเบื้องต้นผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุชื่อว่านาย
ศักดิ์นาอุดมอายุสามสิบเอ็ดปีก่อนหน้านี้เรามีข่าวว่า
จับใจความได้แค่นี้ที่เหลือวกไปวนมาผู้จ่ายไม่รู้เรื่องค่ะ
ครับ พอตรวจสอบประวัติพบว่ามีประวัติการรักษาทางจิตนะคะ
เคยมีคดีทำให้เสียทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ในท้องที่สน.ลาดพร้าว
เคยมีคดีบุกรุกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในพื้นที่สน.มีนบุรีค่ะ ครับ
ตำรวจเขาก็ต้องตรวจหาสารเสพติดด้วยปรากฏว่าไม่มี
ไม่มีสารเสพติดนะคะตรวจปัสสาวะแล้วไม่เจอ
ตำรวจสอบปากคำอยู่ถ้าเป็นบุคคลวิกลจริตเดี๋ยวต้องนำตัวส่งไปรักษาให้หาย
แล้วพนักงานสอบสวนถึงจะแจ้งข้อหาต่อไป
ตอนแรกก็มีชาวบ้านที่เห็นข่าวบอกว่าก็เคยเห็นอยู่แถวตลกตลาดแถวนั้นนะ
มารับจ้างเข็นผักมั่งอะไรมั่งแต่ว่า ไปไปมามาแล้วก็ดูท่าทางแบบ

นี่ค่ะครอบครัวของน้องที่ถูกทำร้ายก็ไปที่สอนอด้วยนะคะ
ก็ไปเพื่อยืนยันไปชี้ตัว
ทีนี้เนี่ยก็ต้องถามต่อไปว่าถ้าเกิดเขามีอาการทางจิตจริง
เป็นบุคคลวิกลจริตจริงหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
จะต้องยังไงต้องนำตัวไปไหนทำยังไงกับเขาบ้างไหม
เพราะถ้ามีคนแบบนี้ลักษณะอาการแบบนี้แล้วเร่ร่อนอยู่เรื่อยใน
ในบ้านเราเดินไปเดินมา อันตรายค่ะ
นี่ถ้ามีอาวุธทำยังไงถ้ามากกว่านี้
นางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการบอกแบบนี้นะคะว่า
เบื้องต้นเนี่ยก็ประสานกับตำรวจนครบาลหัวหมาก
เพราะพบว่าคนก่อเหตุเป็นคนเร่ร่อนแล้วก็มีอาการทางจิตจริง
ตอนนี้ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่บ้านมิตรมัยตรีดูแลคนเร่ร่อน
แล้วก็จะลงพื้นที่ไปดูแลเยียวยาน้องที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เนี่ยชายเร่ร่อนคนนี้ก็จะต้องนำตัวไปให้กับหน่วยงานภาครัฐนำตัวไปรักษา
แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องของปัญหาคนเร่ร่อนมาด้วยว่า

เจ้าหน้าที่เขาก็ทำได้แค่สกัดกั้นด้วยการลงพื้นที่
ถ้าเจอก็นำตัวไปฟื้นฟูเยียวยาแต่บางทีมันก็ไม่ได้เจอไง
เขาก็ไปหลบไปนอนไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
ถ้าป่วยทางจิตเวทเนี่ยเขาจะนำไปรักษานำไปฝึกอาชีพ

ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมหรือประชาชนคนไหนเจอคนเร่ร่อน
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะโทรไปสายด่วน
แล้วก็แนะนำว่าถ้าเจอคนเร่ร่อนแล้วมีพฤติกรรมที่มันอาจจะก่อเหตุรุนแรงหรือว่าอันตรายเนี่ยค่ะ
ให้อยู่ห่างแล้วก็ให้ระวังตัวแล้วก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ฟังเสียงอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
แล้วเนี่ยไม่พบชายคนนี้นะคะ แล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกับสนหัวหมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอเขาเตะแล้วก็ไปเลย
ได้ถามชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครทราบว่ามีที่อยู่
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าจากดูอาการแล้วเนี่ย
อาจจะสันนิษฐานได้ว่าหนึ่งอาจจะมีอาการทางจิตนะคะ หรือเรื่องยาเสพติด
เพราะพี่ดูจากคลิปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แต่งตัวมอมแมมแต่ว่า
เอ่อ เอ่อเหมือนกับคนไร้ที่พึ่งหรือไร้บ้านทั่วไปอะนะคะ
ก็ก็แต่งตัวปกติเหมือนเรานะคะแต่คาดว่าอาจจะมีอาการทางจิตนะคะ
หรือมีมีติดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้กำลังค้นหาอยู่ว่าชายคนนี้อยู่ที่ไหน
จะไปแห่งหนใดก็ตามนะคะเดินไปที่ไหนก็ตาม
ก็ต้องระมัดระวังตัวเราด้วยนะคะ ถ้าเห็นทีท่าไม่เหมาะสมก็ขอกรุณาว่า
ออกห่าง ออกห่างต้องต้องต้องมีสติ แต่ว่าต้องต้องระแวดระวังด้วยในการเดินทางแต่ละครั้งนะคะ อ่าก็ต้อง
ขอบคุณคนที่ให้ข้อมูลให้เบาะแสจนตำรวจจับได้นะคะ
ตำรวจก็บอกว่าก็เร่ร่อนอยู่ในตลาดบางกะปิจริงนั่นแหละ
คือแน่นอนว่ามันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการที่เราต้องระมัดระวังตัวเองนะฮะ
แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องอย่าเพิกเฉยใช่ค่ะผมเชื่อว่าเราเราเจอ
เจอไปเอ้าคนนี้ดูเหมือนคนเร่ร่อนคนนี้เหมือนดูแบบพวก
คนจรเดินไปเรื่อยเปื่อยอันนี้เราต้องแจ้ง
เพราะถ้าเราไม่แจ้งมันก็จะมาเกิดปัญหาเหมือนกับที่น้องโดน
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้